เลิศไทยเจอกับทางอินโดนีเซียอินโดแชมป์หนึ่งสมัยนะครับ
ตอนนั้นไทยไม่ได้ส่งทีมไปแข่งส่วนที่เหลือได้ไทยลงแข่งทุกครั้ง
กว่าแชมป์หมดเลยนะครับ แต่ว่าอินโดเนี่ยพัฒนามามากนะครับ
แล้วก็เล่นดีด้วยพวกเขามาขึ้นนำนะครับ หนึ่งศูนย์ จากทางอีวานซูมิเลนา
นาทีที่แปดนะครับ เกมรับของไทยก็ผิดพลาดกันมาสมควร
จากนั้นเนี่ยก็หนี สองศูนย์ ด้วยแล้วไทยเนี่ยมาได้ประตูในช่วงท้ายจริงๆนะครับ
และลูกนี้สองสองโดยมูฮัมหมัดนะครับใช้พาวเพลงสองลูกเลยนะครับ
ไปเสมอช่วงสามสิบวิสุดท้ายต้องดวนจุดโทษกันนะครับ
หลังเสมอสองสอง แล้วก็เป็นไทยยิงแม่นกว่านะครับ
ชนะด้วยสกอร์ห้าสามทำให้สกอร์รวมชนะเจ็ดห้า
คว้าแชมป์สมัยที่สิบหกพร้อมกับเงินอัดฉีดทันทีสองล้านบาท
ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับไปดูวันนี้กันหน่อยนะครับ
เนี่ยครับ ทางซูบิเลน่าโดนเหลืองสองนะครับ
ในช่วงไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วถูกไล่ออกแต่การแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ
กับใบเหลืองที่สอง จังหวะที่ไปใส่ศอกกับทางกฤษดาวงแก้ว
จากนั้นก็เดินไปผลักอกผู้ตัดสินแล้วจังหวะที่เดินเข้าห้องแต่งตัว
เจ้าตัวดันชูนิ้วกลางใส่แฟนบอลในสนามนะครับทำเอาเสียงโหดังลั่น
ตกเป็นของมูฮมัติอุสบานบูซาสิบเอ็ดประตูนะครับ
ส่วนกิจสดาวงแก้วครับกัปตันทีมชาติไทยก็คว้ารางวัล
ดาวเตะยอดเยี่ยมประจำทวนาเมนต์นะครับ
ขณะที่รางวัลประตูยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของมุมัติอัลบากรีครับ
ในด่านจากอินโดนีเซียโอ้โหเหนียวจริงนะครับ